ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีนะคะเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
แต่คนรอบข้างเขาบอกว่าก่อนจะเสียชีวิตสามวัน
เห็นไอหนักเลยอยู่ในห้องนี่แค่เสียงดังเลยนะคะ
และหลังจากนั้นสามวันผ่านไปก็มาพบว่าตายแล้วอยู่ในห้องเช่าเนี่ย
ไม่กล้าไปเคลื่อนย้ายศพเพราะว่าช่วงนี้ไงอาการของโควิดไง
หนึ่งในนั้นมันมีอาการไอหลายคนกลัวเนี่ยนะคะ
ว่าผู้ชายคนนี้จะไปติดโควิดมาแล้วมาตายอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเช่าค่ะในอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ตำรวจภูทรระเบาะไผ่ไปตรวจสอบพบศพนายทวีพรทองราชอายุสามสิบแปดปี
สภาพนอนหงายเสียชีวิตเริ่มแข็งแล้วด้วยเนี่ยนะคะแต่สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่มีใครรู้
นางสิริพรบำรุงภรรยาเล่าว่าสามีเป็นช่างทำป้ายโฆษณาก่อนหน้านี้เห็นแข็งแรงดีออกไปหาปลาด้วย
ช่วงสามวันที่ผ่านมาก็เห็นไออย่างหนักอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอตอนเช้าค่ะเช้าเมื่อวานเนี้ยมาปลุกสามีตามปกติอ้าว
เสียชีวิตไปแล้วเธอยอมรับนะบอกว่าสามีชอบดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่เห็นมีโรคประจำตัวเบื้องต้นค่ะช่วงแรกที่ได้รับแจ้งไป
อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูเนี่ยนะคะไปถึงจุดเกิดเหตุก็คือเอารถไปจอดด้านหน้านี่แหละ
แต่ ไม่มีใครกล้าไปเคลื่อนย้ายศพเพราะกลัวว่าผู้ที่เสียชีวิต
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่าจนกระทั่งค่ะ
รอให้ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมาประเมินสถานการณ์เบื้องต้นก่อน
และก็สรุปแล้วตอนนี้ส่งศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตไปดูซิว่าเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
อยากให้แพทย์แถลงกันหน่อยนะคะ
คนในพื้นที่เนี่ยเขารอฟังอยู่ถ้าไม่ใช่จะได้สบายใจ
แต่ถ้าใช่จะได้หาวิธีป้องกันต่อค่ะ